ก็ต้องการสามแต้มนะครับเพื่อลุ้นแชมป์ต่อเนื่องเลยนะครับ
เปิดบ้านรับกำเยือนของชมบุรีทีมอันดับสามเวลาหกโมงเย็นนะครับ
เลกแรกเนี่ยชลบุรีเปิดบ้านชนะมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ดุสิตเฉลิมแสนกุนซือของประจวบนะครับ
เกมล่าสุดบุกแพ้เชียงราย สองสาม ครับเป็นการแพ้นัดแรกในรอบห้านัดของไทยลีกนะครับ
แล้วก็เป็นการแพ้เกมเย็นนัดแรกในรอบสามนัดนะครับเกมนี้ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบน
แล้วก็จะได้ลอสเซมี่คาราเว่พ้นทดแบนกลับมาช่วยทีมนะครับ
ส่วนอิบราฮิมโทมิวะกองหน้าไนเจเรียเนี่ยต้องเช็คฟิตนะครับ
ส่วนแกนหลักอย่างสัชชัยบุตรพรมนะครับอาริสซาฟีโฟวิชควันแดฮีนะครับ
ธนาสิทธิสิริภาประสิทธิ์จันทมรวมถึงซามูเอลโรซ่าเนี่ย
พร้อมออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ มาที่โคชเตี้ยบ้างครับ
สะสมพบประเสริฐกุนซือชลบุรีเกมล่าสุดเอง
เปิดบ้านชนะลำพูน สองศูนย์ ครับไม่แพ้ใครในบ้านตัวเองมาแล้ว
ห้าเกมติดนะครับเกมนี้จะอดใช้งานสารัตสนธิสวัสดิ์นะครับ
กองกลางตัวรับที่ติดโทษแบนนะครับสะสมใบเหลืองครบสี่ใบ
ส่วนดานิโลครับดาวสันโวร่วม สิบสอง ประตู
แล้วก็ชนรงพรมศรีแก้วต้องเช็คฟิตนะครับ
มาที่ตัวหลักนะครับเนโตเคลิตฉัดมงคล
โกซุนกิ เจสซี่เคอร์เรน กฤษดากาแมน
รวมถึงยูบยองซูก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับ
ส่วนเดนิสโมเรโลครับต้องนั่งสำรองไปก่อน
อีกคู่ที่น่าสนใจนะครับลำพูนอันดับสิบสี่เปิดบ้านพบบีจีปทุม
ทีมอันดับเจ็ดนะครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับ
ผลงานแรกบีจีปฐุมเปิดบ้านชนะมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
อเล็กซันเดย์กรามากุนซือลำพูนเนี่ยเกมล่าสุด
บุกแพ้บีจีปทุมศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเพิ่งเจอกันมาในถ้วยเอฟเอครับ
รอบ สิบหก ทีมเมื่อวันพุธนะครับส่วนในลีก
เกมนี้ก็จะได้เจอกับบีจีปฐุมเนี่ยเป็นสองนัดติดต่อกันเลยนะครับ
จะไม่มีวิทวินคอวุฒิวัฒน์นะครับแนวรับสำรองที่ติดทดแบน
เจอใบเหลืองครบสี่ใบนะครับแล้วก็เจนรบสัมภาวดีที่ติดสัญญายืมตัวมาจากทาง บี จี นะครับ
แต่จะได้สามแกนหลักอย่างสารวุฒิอินแป้นกัปตันทีมมิก้าชูนนศรี
แล้วก็บวรตาปาผลทดแบนกลับมานะครับ
โดยมีหม่องหม่องลวิน ลุยส์อันโตนิโอแล้วก็ลูก้าพร้อมเป็นตัวจริงนะครับ
แมทสมิธกันบ้างครับกุญซือบีจีเอง
ตามหลังพื้นที่ท็อปทรีอยู่สิบเอ็ดแต้มแล้วนะครับ
เกมนี้ก็ไม่มีนักเตะติดทดแบนนะครับ
แต่มีที่บาดเจ็บอย่างอีซานฟันดี้ศูนย์หน้าทีมชาติสิงคโปร์
ก็ยังไม่พร้อมนะครับส่วนธีรศิลป์แดงดาเนี่ย
ลงมาสองเกมในเลขสองเนี่ยก็ต้องรอเช็คฟิตนะครับ
อเนสตูเยส จักรพันธ์ไพสุวรรณ สารัตอยู่เย็น
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็หนองบัวพิชยะ
เปิดบ้านพบนครศรีมาเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ